มาดูกันที่เรื่องของของกินกันบ้าง
ชื่อว่าข้าวโค้งกับข้าวโถเถ

พื้นบ้านนะคะของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย

เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว

แล้วสูตรนี่โบราณแน่นอน

คุณยายอ่อนศรีกากะทิอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลหาดเซี่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
อนุรักษ์การทำขนมข้าวโค้งและข้าวโถเถ
เป็นขนมพื้นบ้านโบราณค่ะ
เปิดร้านอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองเลย
แล้วก็ขายแบบนี้มาสี่สิบปีแล้ว
แต่ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่แทบจะไม่รู้จักแล้วนะคะ
สำหรับขนมข้าวโค้งและข้าวโถเถ
และหากไม่มีใครมาสืบทอด
อาจจะไม่เหลือให้เห็นอีกเลย

คุณยายอ่อนศรีเล่าว่าได้สูตรข้าวโค้งกับข้าวโถเถ
มาจากคุณแม่ของตัวเองนะคะที่มักทำให้กิน
ในอดีตนิยมทำกันในงานบุญต่าง
เช่น บุญกำฟ้า บุญบั้งไฟ บุญออกพรรษา
แล้วแต่โอกาสนะคะทุกงานบุญเลย
จึงได้ทำขายเรื่อยมาจนปัจจุบัน สี่สิบ ปีแล้ว
โค้งเป็นขนมที่มีรสชาติหวานมันเค็ม
ทำจากแป้งข้าวเหนียวมันหรือกล้วย
น้ำตาลมะพร้าวขูดเกลือเล็กน้อยนะคะ

จากนั้นไปตำในครกไม้
จนได้ที่ใส่แป้งลงไปตำผสม
ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลแล้วก็นวดเนื้อแป้งอีกครั้ง

ก็เลยได้ชื่อว่าข้าวโค้ง
จากนั้นลงไปทอดในน้ำมันนะคะ

พอเหลืองกรอบเสด็จน้ำมันทานได้เลย อืม

กินกับน้ำยาขนมจีน

กรรมวิธีแต่โบราณคือการเอาแป้งขนมจีน
มาตำนวดกับแป้งข้าวเหนียวเล็กน้อย
แล้วนำมาปั้นเป็นวงกลมตีให้แบน
แล้วเอาไปปิ้งในไฟอ่อน

ปัจจุบันที่นำมาทอดใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ
อาจจะไม่ได้ใช้วิธีย่างแล้วนะคะ
พอพองตัวรับประทานได้ทันทีค่ะ
แบบปิ้งเนี่ยเขาบอกว่าจะมีรสชาติเค็มมัน
แต่แบบทอดจะออกหวานมากกว่านะคะส่วนข้าวโถเถจะขายราคา
สามแผ่นห้าบาท ข้าวโค้งวงละหนึ่งบาท ทุกวันนี้ยังคงมีคนสั่งทำแป้งข้าวโค้งแล้วก็ข้าวโถเถอ๋อ โอ้ ครับ
เอาไปขายที่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะ กรุงเทพก็มีขาย เชียงใหม่ก็มีขายเพราะว่าเอาไป ขายต่อ อ่าแอบกลืน น้ำลายนิดนึง อะฮะครับ ดูพอง พอง ๆ กรอบ ๆ น่าทานอะ เออ